แกะรอยแหวนเพชรมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทของคิมคาเดเชียนที่ถูกปล้น จะถูกนำไปขายทอดตลาดที่ไหน
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์